คุณผู้ชมคะเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยค่ะไปดูเรื่องนี้ที่ปลาจีนบุรีดุเดือดอีกแล้ว
น้ำเมาเป็นเหตุนะคะหนุ่มคนนึงค่ะกินเหล้าขาวเมากับญาติ
จะไปหาเรื่องจะไปตีกันจะไปทะเลาะกับญาติ ครับ
สุดท้ายเจอญาติแทงสวนเจ็บปางตายเท่ากันนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะในพื้นที่สภ.ประจันตคามนะคะจังหวัดปราจีนบุรี
ทีนี้เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจได้รับแจ้งนะคะ
จากชาวบ้านว่ามันมีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้น
แล้วประเด็นคือมันมีคนเจ็บถึงสองรายด้วยกันค่ะคนเจ็บสองรายเนี่ยนะคะ
เหมือนกับอยู่ในหมู่บ้านดังกล่าวนี่แหละริมถนนภายในหมู่บ้านหนองแห้ว
ในพื้นที่หมู่ที่ห้านะคะตำบลหนองแก้วอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
ทีนี้พอไปตรวจสอบดูบริเวณที่เกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมก็มีรอยเลือดเนี่ย
หยดเต็มถนนเป็นแนวยาวแบบนี้เลยค่ะเป็นเลือดของคนเจ็บเองนะคะ
ซึ่งพอตรวจสอบดูแล้วก็ถามญาติดูญาติก็ได้มีการนำตัวนายพินทอง
นายพินทองวัยห้าสิบห้าปีนะคะตัวนายพินทองเนี่ยถูกมีดแทงเขาที่บริเวณใต้ลิ้นปี่ฝั่งซ้าย
แล้วก็มีการหามตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็บริเวณที่ขาเขา
ตรงนี้ก็เป็นแผลชะกันนะคะคุณผู้ชมขาขวา
ช่วงข้อเท้านี่มีรอยมีดเป็นแนวยาวถูกของมีคมเลือดไหลโกรกเลย
ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนอาการสาหัสเป็นตายเท่ากันนะคะ
ส่วนคู่กรณีอีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมคือนายสุรพงศ์อายุสี่สิบปี
คนก่อเหตุเป็นคนที่ใช้อาวุธมีดจ้วงแทงตัวนายพินทองนี่แหละ
เจ้าตัวก็มีอาการบาดเจ็บเหมือนกันนะคะอยู่ในอาการมึนเมายังให้การไม่ค่อยได้เท่าไหร่
พูดจายังไม่รู้เรื่องแล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเหมือนกัน
ทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ทั้งสองคนเนี่ยเหมือนกับเป็นญาติกันด้วยทำไมมาตีกันจนเลือดตกยางออกแบบนี้
เบื้องต้นทราบว่าตัวนายพินทองนะคะกับนายสุรพงศ์เนี่ย
มีบ้านอยู่ห่างกันสักประมาณยี่สิบเมตรแล้ววันเกิดเหตุทั้งสองคนเนี่ย
โอ้โหกินเหล้าขาวจนเมาทั้งคู่แม่เมาได้ที่
เกิดมีปากเสียงกันพูดไม่เข้าหูค่ะด่าทอกันไปมา
แล้วนาทีนั้นเนี่ยนายพินทองมีการเหมือนกับใช้ไม้เป็นอาวุธประจำตัวนะ
ส่วนนายสุรพงศ์มีมีดก่อนที่ทั้งสองคนจะทะเลาะกัน
แล้วโดนมีดจ้วงแทงคือนายพินทองเนี่ยโดนมีดจ้วงแทง
ส่วนนายสุรพงศ์ก็ถูกตีด้วยของแข็งทีนี้ที่น่าตกใจคุณผู้ชมรู้ไหมคะ
ตัวนายสุรพงศ์เนี่ยคนที่ใช้มีดแทงคนอื่นดันไปบอกกำนัน
บอกชาวบ้านแถวนั้นว่าตัวเองโดนแทงโดนตี
แต่สุดท้ายชาวบ้านก็มาบอกข้อเท็จจริงว่าโอ้อย่าไปเชื่อเลย
ที่จริงแล้วเนี่ยคือตัวนายสุรพงศ์นี่แหละไปแทงเขาไปตีเขา
ฟังเพิ่มเติมหน่อยค่ะ ปั่นจักรยานมาพอปั่นจักรยานมาถึงที่
เขาบอกว่าผมโดนเขาแทงมาโดนเขาฟันมาเขาบอกเนี่ย
มีดก็ถือมีดมาด้วยไงเขามีแผลที่ขาครับ
ผมก็ให้เขานอนลงนอนลงเฉยแล้วเลือดมันจะออกเยอะ
บอกเสร็จแล้วมันก็นอนลงเสร็จแล้วมันก็มีอีกคนนึงตามมา
ตามมาเขาบอกว่าไอ้คนนี้มันแทงเข้ามานะแทงเข้ามา
ผมก็เลยแจ้งตำรวจ ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็แจ้งรถเอ่อ